คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันเลยละกัน

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณเห็นภาพหรือยัง?
ที่มีพระก้มสวมรองเท้าให้อดีตพระยันตระ
นี่เพิ่งมาเป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคุณผู้ชม
ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสัก สามสี่ วันก่อน
ที่วัดแห่งหนึ่งในกาญจนบุรี

เพราะว่าเรื่องนี้ในแง่มุมของพระพยอมจะบอกว่ายังไง

นี่แหละคลิปนี้แหละสั้นแต่มันกลายเป็นประเด็นจริงนะคะ
ที่เห็นอยู่น่ะเห็นพระสงฆ์ก้มไปสวมรองเท้า
ให้กับนายวินัยละอองสุวรรณ
ก็เราก็จะรู้จักกันช่วงหนึ่งยุคนึงเป็นข่าวนะคะ
เกี่ยวกับพระยันตะตอนนี้ท่านเป็นอดีตแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาในวัดยางขาวที่สังขลาบุรีของกาญจนบุรี

นอกจากคลิปที่สวมรองเท้าแล้วเนี่ยมีคลิปที่ทางวัดขึ้นป้ายข้อความ เดี๋ยวจะให้ดูป้ายข้อความนี้ค่ะเขียน
ไว้ว่านี่นี่ด้านหลังเห็นไหมคะ อาจารยบูชา เจ็ดสิบสอง ปี พระอาจารย์ยันตระอมโรภิกขุ สิบสี่ ตุลาคม สองพัน

คำว่าอาจารยบูชาเนี่ยเป็นคำที่ลูกศิษย์ใช้แสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์
แล้วดูสิใช้เรียกคำว่าพระอาจารยันตระ
คือเหมือนกับยังครองสมณเพศอยู่อะค่ะ

คลิปที่อดีตพระยันตระเนี่ยเดินรับเงินสิ่งของบริจาคจากชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านก็นำผ้านำกระดาษมารองพื้นแบบนี้

ทั้งหมดเนี่ยดิฉันเห็นในติ๊กต๊อกนะ
แล้วลูกศิษย์วัดของอดีตพระยันตระ
ในติ๊กต๊อกของลูกศิษย์วัด ลูกศิษย์ของอดีตพระยันตะค่ะ
ซึ่งมันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
เราก็เลยต้องไปถามเรื่องนี้กับพระพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วหน่อยค่ะ
พระพยอมคะเรื่องนี้ในมุมของพระพยอมมองว่ายังไงคะ
ผู้ที่มี มลทินมีคดี
เราไม่ควรจะไปแสดงอาการถึงขนาดสวมรองเท้าให้
แล้วถ้าสมมติว่ายันตะยืนด้วยนะ
ถ้าเกิดจะล้มก็มือจับหัวพระ มันจะแลไปกันใหญ่เลย
ลองปรับทัศนคติดูที่ว่าท่านจะยุติแบบนี้ได้ไหม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูข่าวดูในหน้าข่าวมาตลอดเนี่ย
ปีก่อน เราก็ได้เห็นข่าวนายวินัยที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
อยู่นาน ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็กลับไทยมาช่วงนั้นเนี่ยครบรอบ เจ็ดสิบ ปี
ตอนนั้นที่กลับมาปั๊บเนี่ยก็มีทั้งพระสงฆ์ทั้งแม่ชี
ลูกศิษย์ลูกหาเข้ากราบไหว้
คือบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์แหละว่าเอ๊ะพอกลับมาเนี่ย
ศิษย์ลูกหาที่ไปกราบไหว้ทำให้เหมือนกับยังครองสมณเพศอยู่

นี่แหละมันก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เมื่อเห็นพระพิสุมาสวมรองเท้าให้อีกนะคะ